กว่าจะดึงพวกนี้ไม่สนใจนั่งเฉย

เขายังไม่รู้เลยว่ารถหายไปครับ เขายังบอกว่า

ว่าติด ในเขตพื้นที่รับผิดชอบในการ
ปีนผ่านหน้าเบียนขับรถ การศึกษาเปรียบ
พร้อมถึงการประสบความสำเร็จ

การที่สาม แจ้ง
รับผิดชอบ
ตามปกติ สิพาขึ้น

จุดที่สี่วสี่วสี่ปกติ

เอาเลย ขาดเราทะเบียนนิดเดียวเอง
ไปละ ทำกัน อาญา โค้ง อ่า ทะเบียนมันหัก ใช่ไหม ทะเบียน ทะเบียน
วสีวสีปกติ คำว่า

แวบ ได้เครื่อง

ครับ